เอาล่ะไปเที่ยวที่สิงห์บุรีเมื่อสักครู่

ว่าเสาร์อาทิตย์นี้ใครมีที่เที่ยวที่ไหนเนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนำร่องไปก่อน
ปักหมุดกันที่จังหวัดสุราธานี สุราธานี
สิงห์บุรี จะพาไปสิงห์บุรีอีกแล้วเนี่ยผมเนี่ยเออ

เขามีแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง

หินพัดเรียกว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมา
เป็นหินขนาดใหญ่วางซ้อนกันแบบนี้

ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่รู้จักมาได้ไม่นาน
ในชื่อหินพัดหรือหินรูปหัวใจ
มันจะหล่นไม่หล่นแรง ครับ เออมันหวาดเสียวเนาะ
ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ไงคะ
ลักษณะเนี่ยก็คือเป็นหินขนาดใหญ่
มองแล้วก็คล้ายพัดคล้ายหัวใจ
แล้วแต่ใครมีจินตนาการอย่างน้องใบตองตอนนี้
มองอะไรก็อาจจะเป็นสีชมพูหรือหัวใจอะไรอย่างนี้
ให้มันเป็นสีชมพู
คุณซื้อเวลาชั่วโมงต่อไปแล้วกัน

เพราะที่นี่จะทำให้คนที่มีคู่มีความรักมีความสุขมากยิ่งขึ้น

ใช่ค่ะหินขนาดใหญ่เนี่ยวางทับกันนะคะ
โดยที่มันไม่สนิทมองผ่านได้ความสูงประมาณ ห้าหก เมตร
เขาเชื่อกันว่าเกิดมานานนับพันปีนะคะ
แต่มันไม่ล้มนะคุณมันก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ
มันดูเหมือนถ้าลมพัดแรงเนี่ยมันจะกลิ้งนะ

จริงแล้วมันก็มีการยึดเหนียวโดยธรรมชาติของมันค่ะ
การค้นพบหินพัดนี้ค้นพบโดยพรานป่าหรือว่าคนหาของป่านะคะ
พอกลับมาถึงบ้านก็พูดคุยให้เพื่อนบ้านฟังไง
แบบนี้ไปเจอหินมหัศจรรย์มา
ตั้งตรงานอยู่บริเวณหน้าผาสูงกลางป่าเลยนะ

เขาบอกว่าคล้ายกับพระธาตุอินแขวนในพม่าคุณ

ก็เลยแบบอุ๊ยตื่นตาตื่นใจกันไปดูกันเถอะ

ไม่ใช่แค่นั้นคุณนะคะยังมีความเชื่อเกี่ยวกับหินพัดด้วย
แบบนี้ถ้าไปเที่ยวนะคุณอย่าลืมเอามือไปสัมผัสไปรูป
พร้อมกับโยนเหรียญไปที่ฐานที่มีช่องโหวอีกด้านหนึ่ง

แล้วก็อธิษฐานค่ะขอให้สมหวังเรื่องหน้าที่การงาน

ซึ่งชาวบ้านก็มักเล่าให้ฟังว่าจะสำเร็จในเรื่องที่ขอทุกประการเลยคุณ
เพราะฉะนั้นย้ำเลยค่ะใครอยากจะไปสัมผัสความสวยงามของหินพัดนะคะ
พอไปถึงตัวอำเภอคีรีรัฐนิคมแล้วก็เดินทางต่อไปอีกที่บ้านยวนสาว

จากนั้นเมื่อถึงก็จอดรถที่จุดจอดรถแล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอีกสองร้อยเมตร
ก็จะเจอนี่แหละหินพัดตั้งตระงานอยู่กลางโขดหินผาอันสูงใหญ่แบบนี้
ถ่ายรูปสวยงามแชร์กลับบ้านได้นะจ๊ะ

สวยมากค่ะบรรยากาศดีด้วยในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากเชิญชวนกันไปเที่ยวนะคะค่ะ